อะจากเรื่องของเจ้าตัวนี้ไปต่อที่บองหลากันหน่อยตัวใหญ่ทีเดียวคุณผู้ชมใหญ่ขนาดไหนไปดูซิว่าจะจับออกมาได้หรือเปล่าครับที่กระบี่นะฮะอะไปดูนี่มันอยู่ใต้ที่ชั่งน้ำหนักของรถบรรทุกปาล์มแบบนี้นะฮะตอนแรกก็เอ๊ะพยายามจะเอาไม้แยงๆมันเอ๊ะมันจะออกไหมมันตัวขนาดไหนชาวบ้านแจ้งมามันมีบองหลาอยู่

ปล่อยให้น้ำขังเพราะเดี๋ยวงูมันจะมาถ้าเจอก็อย่าจับเองแล้วก็แจ้งกู้ภัยมาจับแล้วกัน
นะฮะเล่าตั้งนานคุณผู้ชมคือลานนี้มันก็ไม่มีเลขที่เหมือนกันนะปุ้ย
คือเราก็ไปยังไงดีก็ไม่รู้เหมือนกันทีนี้
แต่ว่าพื้นที่หมู่สี่ตะบนครองท่อมใต้ที่จังหวัดกระบี่
แต่ว่าเห็นทะเบียนรถแว๊บนี่

ไม่รู้อะเห็นอะไรก็บอกไว้ก่อนอะ